คุณผู้ชมคะมาดูกรณีน้องเตี๋ยค่ะ อายุสิบเจ็ดปีเรียนอยู่ชั้นมห้านะคะ
ที่ฆ่าตัวตายอยู่ในห้องเช่าที่จังหวัดเพชรบูรณ์ประเด็นเรื่องของน้องเตี๋ยเนี่ย
เราคุยกันมาหลายวัน เพราะว่าด้วยความที่คุณพ่อคุณแม่ให้ข้อมูลว่าตัวน้องเตี๋ยเองเนี่ย ครับ
เป็นเด็กที่ค่อนข้างจะเก็บตัวอยู่แต่ในห้องแล้วก็ติดเกมมาก
ติดเกมถึงขั้นที่ไม่ออกไปกินข้าวอะค่ะพ่อแม่ต้องเอาข้าวมาวางไว้หน้าห้อง
คือพ่อแม่กับน้องเตี๋ยก็อยู่คนละห้องกันแล้วที่น้องเตี๋ยเขาฆ่าตัวตายเนี่ย
มันจะมีหลายประเด็นที่ชวนให้เราจะต้องหาคำตอบนะคะ
คือกรีดแขนตัวเองก่อนแขนด้านซ้ายแล้วก็เอาเลือดมาเขียนเป็นสัญลักษณ์แบบนี้
ที่พื้นห้องนะคะเป็นดาวแล้วก็มีวงกลมเราก็มีการวิเคราะห์กันว่าเป็นสัญลักษณ์
คล้ายกับสัญลักษณ์ของคนที่เขาบูชาซาตานซึ่งสัญลักษณ์นี้มีอยู่ในหลายอย่างค่ะ
ในเกมออนไลน์ในหนังในซีรีส์ของต่างประเทศนะคะ
ก็เลยเป็นสิ่งที่เราชวนคุยกันก็เพราะว่าพ่อแม่ผู้ปกครองต้องดูแลบุตรหลานแบบใกล้ชิด
เวลามีพฤติกรรมที่เก็บตัวไม่พูดไม่จาไม่คุยอะไรกับคนในครอบครัว
บางทีเด็กอาจจะหมกมุ่นกับเรื่องที่ไม่ถูกไม่ควร
แล้วก็กลายเป็นเนี่ยค่ะอาจจะเป็นต้นเหตุให้น้องเขาคิดสั้นฆ่าตัวตาย
คุณแม่ของน้องเตี๋ยก็อยากให้เรื่องของลูกชายเป็นอุทาหรณ์นะ
ใช่ เพราะว่าคุณแม่กับคุณพ่อก็ต้องทำงานทำอาหารกิน
เขาต้องทำงานรับจ้างซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้าอะไรอย่างนี้
ก็เลยคุณแม่ก็ยอมรับว่าก็ปล่อยลูกอยู่เหมือนกัน
ลูกอยากอยู่ในห้องเล่นเกมก็อยู่ไปเดี๋ยวข้าววางไว้ให้หน้าห้องนะ
หิวเมื่อไหร่ก็เปิดออกมากินอย่างนี้
คุณแม่ก็เลยบอกว่าอยากให้ดูเป็นอุทาหรณ์เหลือเกินเรื่องที่เกิดขึ้นกับครอบครัวเนี่ย
ใช่ค่ะทีมข่าวของเราไปคุยกับคุณพ่อคุณแม่อยู่หลายวันนะคะ
แล้วก็ไปร่วมงานศพของน้องเตี๋ยด้วย
วันนี้มีพิธีชาปนกิจศพที่วัดกกกระทรอำเภอหล่มเก่าจังหวัดเพชรบูรณ์
ตอนที่ทีมข่าวของเรากำลังรอทำข่าวอยู่นะคะ
พระก็กำลังสวดท้องฟ้าเปิดลมสงบแต่จู่จู่
ลมพัดแรงมากค่ะแล้วก็มืดครึ้มแบบบรรยากาศเปลี่ยนไปเลย
คนที่ไปร่วมพิธีก็รู้สึกประหลาดใจกับความเปลี่ยนแปลงของอากาศที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว
แล้วเป็นช่วงจังหวะที่กำลังจะประกอบพิธีชาปนกิจศพพอดีนะคะ
นี่ค่ะจากฟ้าเปิดท้องฟ้าสว่างลมแรงลมพัดแล้วครึ้มเลย

คนที่ไปร่วมงานศพก็บอกว่าอาจจะเป็นวิญญาณของน้องเตี๋ย
รับรู้มาฟังพระสวดก่อนส่งดวงวิญญาณขึ้นสู่สวรรค์
แล้วก็ช่วงเวลาที่นำร่างของน้องเตี๋ยขึ้นเมนเผานะคะ
คุณแม่ก็ยืนกอดรูปเอามือลูบรูปของลูกชายอยู่ตลอดค่ะ
แม่ยังทำใจไม่ได้ไม่สามารถขึ้นไปบนเมนได้นะคะ
พ่อของน้องเตี๋ยก็บอกกับคุณนฤทธบุญนิ่มนักข่าวของเรา
บอกด้วยน้ำเสียงสั่นเคลือละค่ะน้ำตาคลอเลยนะคะ
พ่อก็บอกว่าผมไม่เหลือลูกชายแล้ว
ทำไมลูกต้องจากผมไปแบบนี้ ต่อไปก็ไม่รู้จะอยู่ยังไงต่อ
แม่ของน้องเตี๋ยบอกว่ามีลูกสามคนค่ะ
เป็นลูกชายทั้งหมด น้องเตี๋ยเป็นลูกคนสุดท้อง
คนโตกับคนกลางเสียชีวิตเมื่อสามปีก่อน
เนื่องจากประสบอุบัติเหตุทางรถจักรยานยนต์
ล่าสุดก็คือเหลือแค่น้องเตี๋ยแค่คนเดียว
แต่สุดท้ายน้องเตี๋ยก็มาผูกคอตายไปอีกคน
พ่อกับแม่บอกทำใจยากมากจริงนะคะ
แต่ก็จะต้องอดทนเข้มแข็งแม้จะไม่เหลือลูกแล้วก็ตาม
ทีมข่าวได้คุยกับเพื่อนสนิทของน้องเตี๋ยชื่อว่าน้องเช็คค่ะ
เช็คบอกว่าก่อนหน้าที่น้องเตี๋ยจะเสียชีวิตประมาณสองสัปดาห์
ได้โทรศัพท์คุยกันก็ถามไทยความเป็นอยู่แล้วค่ะ
สบายดีไหมเป็นยังไงบ้าง
เช็คบอกว่าตอนนั้นรู้สึกผิดสังเกต
เพราะปกติน้องเตี๋ยจะคุยเรื่องเกม
แต่ครั้งนั้นคุยกันเหมือนกับน้องเตี๋ยสั่งลาคือคุยแปลก
ไม่คิดว่าจะเป็นการคุยกันทางโทรศัพท์เป็นครั้งสุดท้าย
ก่อนที่น้องเตี๋ยจะไปผูกคอตายค่ะ
ปกติไอเตี๋ยจะโทรมาถามเรื่องเกมอะไรแบบนี้มากกว่าครับ
มึงทำอะไรอยู่มึงกินข้าวยังมาถามพวกเรื่องของผมนะครับ
เพื่อนผมเล่นเป็นเกมแนวสงครามครับผมจะเปลี่ยนเกมไปเรื่อยประมาณหนึ่งเปลี่ยนหนึ่งเกม
แต่ผมไม่เคยเห็นเกมให้เป็นแนวแบบซาตานอะไรแบบนี้เลยครับ
งงมากเลยครับเพราะผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขารู้มาเรื่องนี้มาจากใครครับ
มึงเป็นแฟนที่กูรักมากที่สุดเลยนะเว้ย กูรักมึงมากเพื่อน
หลังจากเผาศพน้องเตี๋ยนะคะคุณพ่อกับคุณแม่ก็นิมนต์พระพิสุขสงฆ์
ทำพิธีสวดถอนดวงวิญญาณของน้องเตี๋ยในห้องที่น้องเตี๋ยผูกคอเสียชีวิตนะคะ
ได้นำใบเงินใบทอง ข้าวเปลือก กล้วย ข้าวตอก หินทรายใบมะขาม อ้อยผักกัดขาว
เป็นการทำพิธีตามความเชื่อนะคะเพื่อถอนดวงวิญญาณจากจุดที่น้องเสียชีวิต
หลังทำพิธีเสร็จค่ะ คุณพ่อคุณแม่ของน้องเตี๋ยก็นำน้ำใส่ถัง
แล้วก็เทลงไปบนสัญลักษณ์ดาวห้าแฉกที่น้องเตี๋ยใช้เลือดมาวาดเอาไว้อะค่ะ
เอาน้ำเทเลยนะคะ รวมไปถึงสัญลักษณ์บนกำแพงห้องที่น้องเตี๋ยวาดเอาไว้
ก็เหมือนกับเป็นการล้างทุกอย่างถอนดวงวิญญาณให้น้องไปสู่สุขติ
กับแม่ก็บอกว่าถ้าชาติหน้ามีจริงขอให้เกิดมาเป็นพ่อแม่ลูกกันอีก
แล้วก็ที่ต้องมาล้างเลือดที่น้องเตี๋ยเขียนเอาไว้นะคะพ่อกับแม่บอกว่า
กับแม่ไม่รู้หรอกว่าความหมายของสัญลักษณ์นี้คืออะไรจะทำไปเพื่อบูชาผี
ซาตานหรือเปล่าพ่อกับแม่ไม่รู้ แต่ขอแค่ให้ลูกไปสู่สุขติก็พอค่ะ
ครับ แม่อยากให้ลูกไปได้ดีไม่ต้องเป็นห่วงพ่อห่วงแม่
ขอให้ลูกไปได้ดีไม่ต้องอยู่ตรงนี้ไม่ต้องอยู่ตรงนี้
แล้วก็อย่ามารบกวนแม่อย่าทำให้แม่ต้องกลัวหรืออะไรไม่ต้องห่วง
ไปสู่ที่ที่พบภูมิที่ดีดีกว่านี้แล้วก็ให้ไปเกิดชาติหน้าก็ขอให้
ได้พ่อได้แม่ที่มี สมบัติเงินทองมากมายไก่กองอยู่จะได้ไม่ต้องลำบากครับ
มาทำแบบนี้แม่จะสบายใจมากเลยจ้ะที่เชิญวิญญาณน้องเขาออก
แบบไม่ต้องให้เขามาผูกตรงนี้ จากที่วันนี้แม่ก็ไปก็ว่าเขาไปดีแล้ว
แม่ก็สบายใจแล้วลบทุกอย่างคือไม่ให้แม่เห็นทุกอย่าง คุณพ่อเช่นเดียวกันใช่ไหมครับ?
ถูกต้องครับไม่อยากให้วิญญาณเขาสิงอยู่ที่ให้เขาออกไปแล้วก็ให้มันคือลบให้มัน
เราจะได้เวลาเรามองเห็นมันจะได้สบายใจขึ้นครับ อืม ทีนี้ค่ะ คุณแม่ก็บอกกับนฤทธิ์ทีมข่าวของเราก่อนจะกลับนะคะ
บอกว่าก่อนหน้านี้ไปดูดวงกับพระอาจารย์คนนึงพระอาจารย์ทักว่าน้องเตี๋ยเนี่ยถึงฆาต
จะมีอายุแค่สิบแปดปี ให้รีบไปทำบุญต่อดวงชะตา แม่ก็บอกว่าโอ้โหไม่คิดเลย
ว่าจะมาเสียชีวิตซะก่อนนะคะ ส่วนที่มีการพูดถึงตัวเลข สี่สาม ที่น้องเตี๋ยหยดเลือดเอาไว้ในชามข้าว
นี่นะคะ มองดูคล้ายๆกับเลขสี่สามแล้วก็น้องเตี๋ยเนี่ยเหมือนกับมีเลขสามอยู่ในชีวิต
หลายเรื่องที่เกี่ยวกับเลขสามอะค่ะ แม่บอกว่าแม่เชื่อว่าน้องเตี๋ยน่าจะพยายามบอกอะไรบางอย่างนะคะ
เพราะว่าหลังจากน้องเตี๋ยเสียชีวิต ก็เจอเรื่องแปลกๆเจอเรื่องที่พ่อกับแม่ตกใจ ในคอมพิวเตอร์ของน้องเตี๋ย ครับ
เพราะว่าน้องเตี๋ยค้นหาคำว่า วิธีการขายวิญญาณให้กับซาตาน แล้วก็ก่อนหน้านี้น้องเตี๋ยลบข้อมูลตัวเองทุกอย่าง
ทั้งในโทรศัพท์ทั้งในคอมพิวเตอร์ทั้งในบัตรประชาชนเหมือนกับขอเอาซิมออกจากบัตรประชาชน
ขอชุดขาวไปนั่งสมาธิหลายอย่างเนี่ยค่ะเนี่ยโดยเฉพาะการค้นหาผ่านคอมพิวเตอร์ของน้องเตี๋ย
มันมีการค้นหาหลายอย่างที่เกี่ยวกับการขายวิญญาณที่เกี่ยวกับซาตาน
แล้วก็อย่างที่บอกคุณผู้ชมว่ามีเลขสามเกี่ยวข้องกับน้องเตี๋ยหลายอย่างเช่น
อย่างในชามข้าวเมื่อสักครู่นี้ให้ดูไปแล้วใช่ไหมคะมีเลขคล้ายกับเลขสี่สาม
ห้องที่น้องเตี๋ยเสียชีวิตก็คือห้าทับสาม
เตี๋ยเสียชีวิตวันที่๓พฤษภาคมปีหก๓
เลขฝาโลงศพเลขสาม
มีเลขสามอยู่หลายอย่างอะค่ะ
ชามเลยมันชัดเป๊ะเลยเหมือนพี่เขาก็เหมือนกัน
ฝาโลงน้องนี่อะไรนะ น้องพี่เขามันสามสี่ วันนี้
ตัวนี้มันสี่สามมันกับพี่เขาเลยอะ จ้ะ สามเก้า หกสามอีก อะไร

สารหมดนะยังยังเลยแม่ซื้อยังไม่ได้
แม่ซื้อได้ก็คือสามเก้า คือคือฝาลงของเขาแล้วก็ซื้ออายุเขา
คือในมุมมองของแม่เนี่ยค่ะเหมือนกับว่าน้องเตี๋ยพยายามจะบอกอะไรบางอย่าง
ก็เลยมีการเขียนอะไรทิ้งเอาไว้แบบนี้นะคะ
ถ้าจะถามว่าเรื่องนี้เกิดขึ้นเพราะติดเกมหรือเปล่าอาจารย์บอกว่าฟันทงไม่ได้นะคะ
แต่ถ้าถามว่าเกมมีส่วนไหมถ้าเป็นเกมที่รุนแรงไม่สร้างสรรค์ก็มีส่วน
คือมีส่วนในลักษณะที่ว่าเป็นตัวกระตุ้นนะคะ
เป็นเพียงตัวกระตุ้นหนึ่งเท่านั้นแต่มันไม่ใช่ทั้งหมด
ต้องพิจารณาหลายอย่างเป็นองค์ประกอบร่วมกัน
สิ่งแวดล้อมทั้งภาวะทางอารมณ์ว่าเป็นโรคซึมเศร้าหรือเปล่า
หรือแม้กระทั่งการดูแลของครอบครัว
อันนี้ก็สำคัญคือต้องมองหลายมุมรอบด้าน
คือไม่อยากฟันทงว่าเป็นเพราะเกมเพราะติดเกม

คือจะมองแบบนั้นอย่างเดียวมันไม่ได้นะคะ
แต่ว่ามันก็ต้องคอยดูแลกันแหละใช่ไหม อืมใช่
ถ้าลูกหลานเราดูเหมือนว่าเล่นเกมนานเยอะเหลือเกิน
นานเกินไปหมกมุ่นเกินไปอะไรพวกนี้นะครับ
อันนี้ต้องห้ามกันบ้าง ต้องจำกัดเวลากันบ้างนะครับ อืม